เด็กอายุ สิบสี่ ที่ไปก่อเหตุยิงที่ห้างสยามพารากอนนะ ล่าสุดคุณผู้ชม ค่ะ
สถาบันกัลยาราชนครินทร์นั้นมีการประเมินสภาพจิตใจเด็กที่ก่อเหตุ
ปรากฏว่าไม่พบความผิดปกติทางด้านจิตใจนะครับ
คือจากกรณีที่เกิดขึ้นนะครับจนทำให้มีผู้เสียชีวิตสามศพแล้วก็มีผู้บาดเจ็บ
ทางกรมพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชนครับได้ส่งตัวผู้ก่อเหตุ
ไปประเมินอาการทางจิตเวชนะครับที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์กรมสุขภาพจิต
เบื้องต้น แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางให้มีการดูอาการอย่างละเอียด
มีข้อมูลออกมาบอกว่าล่าสุดแพทย์ที่ทำการประเมินสภาพจิตใจบอกว่า
ไม่พบความผิดปกติทางด้านจิตใจใดๆนะครับ
แล้วก็อนุญาตให้ทางกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน
รับตัวผู้ก่อเหตุไปแล้วตามขั้นตอนนะฮะเนี่ยคืบหน้าล่าสุดนะครับ
หลังจากที่มีการตรวจสอบอาการทางจิตเวชนะปรากฏว่าไม่พบนะครับ ค่ะอืม